ไปดูที่เกาะช้างจังหวัดตราดกันบ้างค่ะมีคุณตาท่านหนึ่ง
คุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีเขาขับรถเก๋งมาโอ้โหผู้สูงวัยเนี่ยขับรถเนี่ยอันตรายนะ
เมื่อวานก็มีข่าวไงที่บอกว่า แตะเบรกผิดไปแตะคันเร่ง วันนี้มีอีกแล้วเหรอฮะ?ใช่ ถูก
ใช่ค่ะไหนจะเรื่องการตัดสินใจสุดท้ายคุณตาประสบอุบัติเหตุ
แต่รอดตายราวปฏิหารเลย นี่คือสภาพจุดเกิดเหตุนะคะ ฮะ
ที่รถของคุณตาวัยเจ็ดสิบหกปีเขาขับมาอยู่ดี
แต่แล้วจู่ก็เสียการทรงตัวไม่สามารถควบคุมรถได้
จนกระทั่งพุ่งเข้าริมทางแบบนี้
เจ้าหน้าที่ต้องลงไปตรวจสอบช่วยเหลือแล้วก็ขนย้าย
ข่าวของของคุณตาที่อยู่บนรถนี่แหละค่ะ
ส่วนนี้เลยค่ะคุณตาท่านนี้นี่เลยคนขับพี่คิง
คุณตาแทบไม่เป็นอะไร เลยนะฮะเดินเหินได้ได้คล่องเลยอะហើយ ប្រគេន បាញ់ទាំងហើយក្នុង
ไม่ค่อยเจ็บบาดเจ็บเล็กน้อยมีพกช้ำตำเขียวนิดหน่อย
ถ้าในมุมหนึ่งนะคนมองว่าคุณตาถ้าวิทยาศาสตร์คือคาดเบลต์

คุณตาบอกว่าเขาแขวนหลวงปู่สามที่คอยปกป้องเขา
คุณตาเชื่อแบบนี้คือมีหลวงปู่ที่แบบเป็นหลวงปู่ที่คุณตาแบบศรัทธา

แวนห้อยคอเนี่ยค่ะตลอดเวลาก็เลยปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้

แต่ท้ายที่สุดแล้วคือเอาจริงนะคนอายุเยอะขนาดนี้

ลูกหลานควรจะต้องดูแลหรือว่าช่วยขับรถรับส่งคุณตาหน่อยแล้วกันนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณพื้นที่ของอำเภอกเกาะช้างจังหวัดตราดนะคะ
คุณตาที่เห็นในคลิปคือคุณตาสวงวัยเจ็ดสิบหกปี

คุณตาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะคะกำลังขับรถกะว่าจะไปส่งปลาเข็มในเมือง
แต่แล้วจู่ขับรถเก๋งมาส่งปลาเค็มเสร็จปุ๊บกำลังจะกลับบ้าน

แล้วก็รถเสียหลักลงข้างทางบาดเจ็บเล็กน้อยรอดตายราวปฏิหาร
เพราะดีนะคะคุณตาบอกว่านอกเหนือจากที่แบบเป็นความโชคดี
แล้วก็สิ่งสำคัญคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณตาแขวนคอด้วย
ปกปักคุ้มครองรักษา
ลองฟังเสียงคุณตาหน่อยค่ะ แว่นตาก็เปลี่ยนซื้อมาใหม่
นี่อย่างดี เอามีมีแฟนสามยอมรับตัวนี้ ปู่สามรุ่นแรกเขมรไม่เอานะเขมรมาปล้นน่ะ ปู่สาม ไม่เป็นไรโชคดีแล้วครับ พระอะไรนะพระอะไรนะ โชคดีครับโชคดี นี่ค่ะก็เป็นแบบโอ้โห

ขับขี่ไปไหนมาไหนเช็คสภาพรถเช็คสภาพร่างกาย
เดี๋ยวจะเผลอวูบหรือว่าหลับในแบบคุณตา
และฝากลูกหลานดูแลด้วยค่ะ